ส่งพัสดุเขาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้โชคลาภหรือเปล่า
หรือจะไปส่งเจ้าตัวนี้ให้กับใครกันแน่ครับ
ถ้าเปิดมาเจออย่างนี้จะไปต่อหรือ
พอแค่นี้ เฮ้ย อุ้ย ใครส่งมาคะ นั่นน่ะสิ จะต้องไปส่งไหม หรือมันยังไง

พี่พนักงานส่งพัสดุ

ถามใจตัวคุณเองนะคุณผู้ชมนะ

คุณจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่

กับคนที่เข้ามาชมและชาวเน็ตเขาก็มาชมและคอมเมนต์เยอะ
คอมเมนต์ขำๆไปอ่านกันหน่อยเขาบอกว่า นี่ จะเอาน้องเนี่ย
ไปส่งที่บ้านไหน บางคนบอกว่าทะเบียนอะไรคะทะเบียน อา
ทะเบียนมาก่อนเลย ทะเบียนรถต้องมาแล้วค่ะ จะรออะไรคะ ค่ะ
บางทีนะผมว่าถ้าไม่ใช่ว่าเป็นสัตว์ที่พนักงานส่งพัสดุเขาเลี้ยงไว้
อันนี้ผมแค่เดานะมันมาแบบโดยบังเอิญนะ
ผมว่าตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะให้มาจับไปเลยดีกว่านะ
ไม่งั้นเกิดไปส่งต่อหรือคุณมาไล่เองมันกัดเข้าให้ได้นะเออมันความมันดุร้ายเหมือนกัน มันกัดได้นะ

ใครมองเรื่องโชคลาภก็ว่ากันไปแต่ให้ดูไว้แบบนี้เนี่ยบางทีก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน พี่ พนักงานส่งพัสดุมี ค่ะ
ประสบการณ์แบบไหนอะไรยังไงลองเล่าสู่กันฟัง